วันนี้นายเปรมชัยกรณสูตรเจ้าของบริษัทอิตาเลียนไทย
เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงานนะครับ
ก็เป็นข้อหาที่สืบเนื่องมาจากคดีเข้าป่าทุ่งใหญ่นเรสวนนันตะวันตก
ล่าสัตว์แล้วก็ฆ่าสัตว์ป่านะครับ
ซึ่งความคืบหน้าในคดีต่างของนายเปรมชัยและพวกจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
มาตามนัดและไม่มีการเลื่อนอีกครั้งสำหรับเจ้าสัวเปรมชัย
ที่ควงคนขับรถคู่ใจอย่างนายยงโดดเคลือ
มารับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงาน
ต่อกองบังคับการปปปซึ่งเป็นไปตามคาด
ที่ทั้งคู่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและขอให้การในชั้นศาล
แต่เป็นที่น่าสังเกตว่านายยงกลับตอบคำถามสื่อ
พร้อมอ้างว่าเสียงในคลิปการให้สินบนเป็นเพียงเสียงเหมือน
แต่พอนักข่าวจี้หนักเข้ากลับอ้างแบบไม่มีเหตุผลว่า
พูดเล่น กลายเป็นเรื่องตลกที่ขำกันไม่ออกเลยทีเดียว ยืนยันไหมครับว่าคลิปเสียงที่หลุดออกมานี่เป็นเสียงของตัวเองครับ คล้ายๆครับ คล้ายๆเหรอครับ มีอะไรที่ไม่ที่ที่ไม่ตรงบ้างไหมคะ คือคล้ายๆที่บอกว่าคลิปเสียง
คล้ายๆนี่คือคล้ายๆไงครับ เป็นเสียงตัวเองเลยหรือเปล่าครับให้การว่ายังไงบ้างครับเบื้องต้น ผมให้การกับตำรวจหมดแล้วครับ ยอมรับไหมครับว่าเป็นคลิปเป็น
ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล

ชี้ว่าแม้ทั้งคู่จะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก็ไม่เป็นไร
พร้อมระบุหลักฐานที่มีอยู่นี้สามารถเอาผิดได้แน่นอน
โดยกำชับให้พนักงานสอบสวนปปป.
สรุปสำนวนส่งอัยการภายในสิ้นเดือนนี้
ความมั่นใจในพยานหลักฐานเป็นผลพวงจากพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชา
ผู้บังคับการปปที่ชี้ให้เห็นว่า
หลักฐานสำคัญอยู่ที่ตัวบุคคลและพยาน

เหนือจากคนขับรถของนายเปรมชัย
นั่นก็คือนายนพดลพฤกษวรรณ
อดีตข้าราชการกรมอุทยานนั่นเอง
โดยระบุว่านายนพดลมีการพูดคุยไกลเกลี่ย

ซึ่งต่อจากนี้จะมีการออกหมายเรียกนายนพดล
มาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไป
ผู้เก่าหาและพยานในคดีที่จะต้องยืนยันความชัดเจน
ในเรื่องคำพูดเวลาที่มันจะเป็นตัวเชื่อมโยงกันในการกระทำผิด
ซึ่งเราก็สอบสวนในเบื้องต้นเนี่ยมันก็มีความ ชัดเจนพอพอสมควร

ตอนนี้เนี่ยมันยังมีตัวละครอีกคนนึง
แต่อาจจะเรียกหรือไม่เรียกเดี๋ยวเราต้องพิจารณาอีกทีหนึ่ง
ก็คือคนที่คุณวิเชียน

คุณเปรมชัยพูดถึง ก็คือคนที่ เปิดตั้งแต่แรก
ในการที่ที่อ้างขึ้นมาว่าจะให้มาเคลียร์อะไรอย่างนี้
ก็อาจจะต้องเรียกคนนั้นมาสอบ
ด้านความเคลื่อนไหวในสำนักงานอายการสูงสุด

เพราะสำนวนคดีจำนวนสิบข้อหา
ที่มาจากสำนักงานอายการจังหวัดทองผาภูมิ
ถูกตีกลับให้พนักงานสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดสอบสวนเพิ่มเติมโดยด่วน
กำชับให้ส่งผลการสอบสวนให้ทันภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้

ส่วนจะเป็นเรื่องไหนทางอัยการสูงสุดขออุบเป็นความลับ
แต่มีข่าวแว่วมาว่าหลักฐานที่ให้ทางตำรวจสอบเพิ่มเติม
หลักคือพฤติกรรมของผู้ต้องหาเป็นสำคัญ

ถ้าพนักงานสอบสวนไปสอบเพิ่มเติมตามที่สั่งไป

ก็จะสามารถสั่งคดีได้ทันภายในระยะเวลาที่กำหนด
เมื่อพยานการติดสินบนมาครบ
ผนวกกับพยานหลักฐานที่สำนักงานอัยการสูงสุดให้ไปหาเพิ่มครบถ้วนเมื่อไหร่
ก็จะคล้ายกับระเบิดเวลาที่ถาโถมเข้าสู่นายเปรมชัย
เพื่อทวงคืนความยุติธรรมที่ว่าเสือดำตัวนี้จะต้องไม่ตายฟรี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน